เป็นเรื่องคนเมา มีพลเมืองดีค่ะเขาบอกว่าเอ๊ะมันเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่
แล้วมันเปิดไฟกระพริบเห็นผู้ชายนั่งอยู่ในรถดมอะไรก็ไม่รู้
กลิ่นเหมือนกลิ่นกาวแบบคลุ้งเลยอะค่ะก็เลยไปแจ้งตำรวจ
เหตุการณ์นี้ที่พัทยานะคะไปแจ้งตำรวจสภ.เมืองพัทยา
พอตำรวจไปถึงเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูค่ะ
แมว กล้ากูป่ะ ไม่มีอะไรหรอกพี่ เอาหลังไหมเอามือให้หลังมา เร็วๆ คนเดียวกัน ข้างหน้าก็ได้ไม่เป็นไรให้มันอยู่ นั่งลง รอนั่งลงเลย มาแล้วมาแล้ว
นี่นะคะ ตำรวจก็ไปจับผู้ชายคนนี้ค่ะเขาไปจอดรถอยู่ในลานจอดรถ
ข้างห้างที่พัทยาใต้ อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ตำรวจว่ามีรถจอดอยู่แล้วเปิดไฟกระพริบอยู่แบบนี้จอดอยู่นานมาก
เนี่ยเขาบอกว่าจอดอยู่นานแล้วเห็นคนนั่งอยู่ในรถ
แล้วลักษณะแปลกไงคะตำรวจก็ไปตรวจสอบ
ผู้ชายคนนี้นั่งดมกาวอยู่ในรถคุณผู้ชม
เสื้อผ้าเนี่ยเปลือเปื้อนนะคะกลิ่นกาวนี่คลุ้งทั่วรถเลย
ในรถมีกระป๋องกาวอยู่สามกระป๋อง
โอ้โหเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
แต่ระหว่างที่คุมตัวไปโรงพักอย่าง
ค่ะยื้อยุดกับตำรวจไม่ยอมไปยังเมาอยู่อะค่ะยังมึนมึนพูดจาไม่รู้เรื่อง ผู้ชายคนนี้อายุก็เยอะแล้วนะคะไม่ใช่วัย ครับ
รุ่นมานั่งดมกาวอยู่ในรถนะคะอายุตั้งห้าสิบสองแล้วอะตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำที่สพเมืองพัทยานะคะ
แล้วก็ดำเนินคดีข้อหาดมสารระเหยค่ะ ครับ
มันมีข้อหาเกี่ยวกับเรื่องการเอาพวกสารระเหย

เป็นยาเสพติดอะ ครับ นั่งดมกาวอยู่ในรถเฉยเลย